ไปดูโจรแสบหน่อยนะฮะที่จังหวัดนครสีธรรมราชค่ะโจรแสบรายนี้ถามว่าแสบยังไงไปยืมรถสาเล็งของเพื่อนบ้านแล้วเอารถสาเล็งคนนั้นนะฮะเอารถสาเล็งคนนั้นนะฮะไปขโมยปลามน้ำมันของชาวบ้านขโมยไปเยอะเลยนะฮะสักประมาณร้อยกิโลกรัมได้กำนันของที่ในพื้นที่เนี่ยรู้ก็เลยไปล้อมจับตอนแรกจับได้นะสารภาพ
จิตสำนึกมันไปไม่สุดอะคุณนึกออกไหม หนีไปเลยค่ะ ระหว่างที่รอตำรวจคนร้ายโจรแสบรายนี้มันหลบหนีไปเลยค่ะเหลือทิ้งไว้แต่ของกลางให้ดูต่างหน้าเป็นรถซาเล้งพร้อมกับปั๊มน้ำมันแบบนี้ตอนนี้ปั๊มน้ำมันโลเท่าไหร่อะ พี่น้อง ปากใต้ส่งมาบอก หน่อยนะคะ นะคะโจรมันอาละวาดแบบนี้นะคะนี่ค่ะคุณเอออืมแพง นะ อืมฮะ ผู้ชมรถจักรยานยนต์พ่วงข้างหรือที่เรา
เป็น Honda Wave สีน้ำเงินทะเบียนขอไข่ต่อเต่ายอยักษ์แปดสองหนึ่งนครศรีธรรมราชแล้วมีผลปาล์มน้ำมันเนี่ยอยู่เต็มคันแบบนี้สักประมาณร้อยกิโลกรัมเห็นจะได้ส่วนคนร้ายเนี่ยชื่อว่านายณรงค์ชัยรุธิรัตน์หรือว่านายชัยอายุยี่สิบห้าปีอาศัยช่วงที่ชาวบ้านเขาเผลอเนี่ยหลบหนีไปค่ะสวนปาล์มน้ำมันจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นของคุณป้าประภัสสรผาสุกนะคะอยู่บ้านเลขที่หมู่ห้าตำบลท่า

ชื่อผู้ครอบครองก็คือคุณวิระรังศรีอายุห้าสิบปีเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่ติดกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามตัวคุณวีระมาที่เกิดเหตุ คุณวีระว่าไง คุณวีระยอมรับบอกว่ารถคันนี้เป็นของตัวเองจริงนะคะ
ช่วงค่ำของ สิบสอง มกราคม นายณรงค์ชัยซึ่งทำงานเป็นลูกจ้างในสวนผักมาขอยืมบอกว่า
ดีนะที่ไม่โดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดนะคะ
ระหว่างตำรวจกำลังตรวจที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีชาวบ้าน
รายอื่นก็ทยอยมาแจ้งความบอกว่า
ปั๊มน้ำมันในส่วนของตนเองก็ถูกขโมยไปหลายรายเหมือนกัน
ตำรวจแนะนำบอกว่าให้ไปแจ้งความที่โรงพัก
แล้วยังพบว่าในช่วงสองปีมีคนร้ายแอบไปขโมย
ผลปาล์มน้ำมันของชาวบ้านแทบจะทุกวี่ทุกวัน
โดยเฉพาะช่วงโควิดระบาดรวมทั้งผลปั๊มน้ำมัน

สูงสิตอนนี้เนี่ยผลปาล์มน้ำมันหรือว่าปาล์มทลาที่รับ
ปกติเนี่ยราคาผลปาล์มน้ำมันเนี่ย สามสี่ บาทก็รู้แล้วนะ
อันนี้มันแพงขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยขโมยไปขายไง
แหละค่ะนรงชัยตำรวจบอกว่าคุณไม่น่าจะรอดนะประกาศนะตรงนี้เลย
เพราะว่าตำรวจบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานเดี๋ยวจะขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไปค่ะ